เตรียมที่จะเป็นคุณพ่อลูกสามเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ
สำหรับพี่มิคบรมวุฒิค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าพี่มิ๊กเนี่ยนะเหอลูกทุกคน
รวมไปถึงลูกคนนี้แต่ก็มีเรื่องที่น่าห่วงเหมือนกันนะ
เพราะเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาคุณแม่เบนเล่าว่า
ท้องที่สามเนี่ยเกิดภาวะเลือดออกในมดลูกค่ะ
ซึ่งคุณมิ๊กเองก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าโหตอนนั้นตกใจแล้วก็เป็นห่วงคุณเบ้นเพราะว่าเครียด
แต่โชคดีค่ะที่จุดที่เลือดออกเนี่ยไม่ใช่จุดที่อันตรายมาก
ตอนนี้อายุคันราวสามเดือนแล้วนะคะก็เตรียมเห็นหน้าเบบีในช่วงเดือนตุลาคม
ส่วนที่เบ้นถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่โชว์ท้องพร้อมครอบครัว
รวมถึงเรื่องที่จะปิดอู่โดยให้พี่มิ๊กต้องทำหมั่นนั้น
มิ๊กตอบแบบขำนะคะว่า
หากให้ทำก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันแต่จะเป็นอะไรไปฟังกันจ้า
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วเบ้นเขาจะกังวลนิดนึงว่าแบบ
ทำไมท้องมันตึงผิดปกติถ่ายครั้งเดียวแล้วก็คงไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว
เพราะว่าคนนี้คนที่สามก็คงพอแล้ว
คุณแม่แอบเซ็กซี่ระดับหนึ่งเลยครับผม

พอมีคนนี้แล้วพี่ทำหมันเลยนะ
ก็เลยถามกลับว่าทำสนทิสัญญาให้มิกก่อน
ให้มิกได้อะไรบ้าง จากที่ไม่เคยได้เลยนะ
ได้อะไรบ้างเดือนละครั้งก็ได้
เดือนละครั้งสวีทกันก็ได้มิกยอมไปทำหมัน
ส่วนที่สัญญาคือเดือนละครั้ง
แล้วถ้าแค่นั้นสำหรับคู่เราคือหล่อแล้ว
แสดงว่าพี่มิกจะทำก็ต้องมีสนธิสัญญาถูกไหม เฮ้ยถ้ามีสนธิสัญญาเดี๋ยวรีบไปทำเดี๋ยวนี้
เออ นี่เขาเรียกว่าออดอ้อนผ่านสื่อหรือเปล่า อ้อนคุณเบ้นผ่านสื่อแล้วก็ต้องรอเขานิดนึง ต้องให้ร่างกายฟื้นฟูก่อน ค่ะ ใช่ค่ะ